คือบางทีเรื่องของความเชื่อเรื่องของทัศนคติ
มันแบ่งมันแยกกันหรือมันบอกให้เชื่อตามกันไม่ได้ใช่ป่ะคะ
คือเหตุการณ์นี้มีผู้หญิงอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
ร้องขอความช่วยเหลือมาทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ
เธอบอกว่าช่วยด้วยเธอถูกพ่อแท้ทำร้ายร่างกาย
และเห็นนี่ไหมคะเห็นโซ่ตรงนี้ไหมคะ

อันใหญ่ขนาดนี้ล่ามโซ่ที่ข้อเท้าแล้วก็ล่ามไว้ที่บ้าน

เพราะว่าเธอจะไปหย่ากับสามี แต่พ่อไม่ให้หย่าพ่อบอกว่าเป็นผู้หญิงแต่งงานมีสามี
แล้วควรต้องรับผิดชอบไม่ควรเลิกกัน คือยังไงก็ไม่ควรจะเลิกกับสามี ต้องทนอยู่ให้ได้อย่างเงี้ยหรอ เลยล่ามโซ่ ถูกต้อง ต้อง
ใช่เพื่อไม่ให้ลูกสาวออกไปหย่ากับสามีค่ะ
นี่ก็เลยขอความช่วยเหลือไปยังเพจสายใหม่ต้องรอด
แล้วคุณดูลูกสิลูกตัวน้อยก็นั่งมองแม่ถูกล่ามโซ่
โอ้โหนู่นโซ่ลากยาวเข้าไปนู่นอะ
ถูกกระทำเหมือนสัตว์เลยนะคะเอาจริง

นี่คือนายเอกพบเหลืองประเสริฐนะคะเจ้าของเพจ
สายไหมต้องเนี่ยดูสภาพ นี่พ่อทำจริงป่ะเนี่ยพ่อแท้จริงป่ะคะเนี่ย
คือคุณเอกพบก็ลงไปพร้อมทีมงานนะคะไปช่วยเหลือค่ะ
เป็นห้องเช่าแถวถนนสุวินทวงกรุงเทพนี่แหละ

คือเธอเล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่าพ่อทำหนูพ่อแท้นี่แหละ
ล่ามโซ่หนูไว้เพราะพ่อไม่อยากให้หนูมีแฟนใหม่
เดือนก่อนหนูขอแยกทางกับสามีที่คบหาอยู่กินกันมาเก้าปีมีลูกด้วยกันสองคน
ด่าว่าด้วยคำหยาบคายต่อหน้าคนอื่นเสมอที่หนูรับไม่ได้ที่สุดคือตอนหนูท้องลูกคนเล็กอะ ครับ
เขาไปแอบมีอะไรกับเพื่อนข้างห้อง

เป็นคนหัวโบราณอันนี้ลูกพูดนะ

ผู้หญิงแต่งงานแล้วต้องอดทนสิ

พ่อแม่ก็จะถูกชาวบ้านนินทาเอาได้

ก็พ่อแม่ไม่ได้โดนนอกใจเหมือนที่เธอโดนนี่
พ่อแม่ไม่โดนด่าว่าในที่สาธารณะ
ไม่ได้รับการให้เกียรติเหมือนที่เธอโดนนี่
บอกได้แต่เก็บความช้ำใจเรื่อยมา
จนมันไม่ไหวแล้วทนพฤติกรรมไม่ไหวจริง

สามีก็ไม่ได้มาง้อมาอะไร
เพราะมีผู้หญิงอื่นมาติดพันธุ์ตลอด อ่า

มีผู้ชายเหมือนจะมาแบบพูดคุยกับเธอ
เป็นเพื่อนชายมาพูดคุยด้วย

รีบมาง้อเลยแต่เธอปฏิเสธเธอบอกเธอไม่เอาแล้ว

สามีมาอีกทีนึงแต่คราวนี้ไม่ได้มาคนเดียว
มากับพ่อพ่อของเธอนี่แหละอ่า

บอกแค่ว่าต้องกลับไปอยู่กับผัวเองต้องไปต้องกลับไปอยู่เท่านั้น
พอเธอปฏิเสธพ่อตบหน้าหลายครั้ง
แล้วลากกลับมาที่บ้านแล้วล่ามโซ่อย่างที่เห็น
รอให้สามีมารับกลับไปอยู่ด้วย
เธอบอกเธอไม่ไหวก็เลยตัดสินใจร้องขอความช่วยเหลือ
ไปยังเพื่อนแล้วก็เพจสายไหมต้องรอด
อย่างที่บอก ฟังความต้องฟังสองข้าง ครับ

ลงพื้นที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุได้คุยกับคุณพ่อ
พ่อบอกว่าเคลียร์กับลูกสาวและคนในครอบครัวเรียบร้อยแล้ว
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด

พ่อบอกว่าพ่อยอมรับนะ
ใครที่เห็นภาพนี้ก็ต้องรู้สึกแล้วว่ามันดูรุนแรง
เพราะว่าพ่อเอาโซ่ล่ามจริงอันนี้พ่อไม่ปฏิเสธ

แต่พ่อไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น

คือพ่อจะออกไปทำงานตอนเช้าใช่ไหม
แล้วกลับมาเคลียร์ปัญหากับลูกสาวตอนเย็นหลังเลิกงาน

ลูกเองก็อนุญาตให้พ่อล่ามโซ่ไว้
คุณกั้งก็บอกคุณกั้งก็ทำเสียงเหมือนพี่อุ๋ยนี่แหละ
ฮะลูกอนุญาตเหรอพ่อลูกว่ายังไง
ก็ลูกบอกพ่อว่าเพื่อความสบายใจของป่าล่ามไว้เลยหนูไม่หนี

พ่อจะไปทำงานถ้ากลัวว่ากลับมาไม่เจอลูกอย่างนี้เดี๋ยวไม่ได้คุย

บอกว่าเพื่อความสบายใจของป่าล่ามไว้เลยหนูไม่หนี
ลูกบอกแบบนี้พ่อก็เลยบอกว่าก็ลูกอนุญาตให้ล่ามพ่อเลยล่าม

พ่อรักลูกมากนะไม่มีใครหรอกที่ไม่รักลูกของตัวเอง
ถ้าพ่อมีพฤติการหน่วงเหนียวกักขังทารุณป่านนี้ตำรวจจับพ่อไปแล้วล่ะ จ้ะจ้ะพ่อ ผมก็เออขอลามโซ่ไว้ก่อนนะกลับมาจะมาคุยกัน ระหว่างที่ผมไปทำงานกลัวลูกเขาจะหนี ผมก็เลยขอกับลูกล่ามโซ่ก่อนนะ ก็แค่นี้เอง แต่ความหมายเขาดูจากการล่ามโซ่ ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าลูกสาวเขาเต็มใจให้ล่ามโซ่
แล้วเขาจะส่งเรื่องไปขอความช่วยเหลือทำไม

เราก็เลยลองฟังจากบุคคลที่สามดูบ้าง
คือถามเพื่อนบ้านระแวกนั้นว่าเอ๊ะครอบครัวนี้ปกติแล้วเขาอยู่กันยังไง
เขารักกันดีอย่างที่พ่อบอกไหมที่พ่อบอกว่าพ่อรักลูกมากใช่ไหมคะ
เราก็เลยไปถามชาวบ้านใกล้เคียงทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะพี่อุ๋ย
ครอบครัวนี้รักกันดีจริงไม่เคยทะเลาะกันเลย
แล้วพ่อก็รักลูกมากเลี้ยงหลานก็คือลูกของลูกสาวอะ
หลานให้ไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมากกว่า
ชาวบ้านระแวกใกล้เคียงพูดแบบนี้ทุกคน
ทีนี้นายเอกพบเจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอดก็เลยบอกว่า
พอลงพื้นที่ไปก็ให้การช่วยเหลือแล้วก็แจ้งคุณพ่อแหละว่า
โอเคพ่อก็มันอาจจะเป็นการตกลงของลูกหรือยังไงว่า
ให้พ่อล่ามได้อะไรได้แต่ต้องบอกพ่อแบบนี้ก่อนว่า
คือถึงลูกจะยอมแต่การล่ามโซ่และทำร้ายร่างกายเนี่ย
มันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะ
คือถึงแม้ว่าจะเป็นพ่อลูกกันเป็นแม่ลูกกันเป็นพี่น้องกันหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ทำร้ายร่างกายมันก็คือทำร้ายร่างกาย
อันนี้คุณเอกพบก็อธิบายให้คุณพ่อเข้าใจ

คืออยากให้คุณพ่อเคารพการตัดสินใจของลูกสาวด้วย

เอกพบบอกว่าพ่อลูกสุดท้ายก็เคลียร์กัน

ซึ่งตัวลูกสาวเองก็บอกว่ารู้ว่าตัวเองมีความผิดเหมือนกัน
แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผิดเรื่องอะไรเขาก็ไม่ได้แจ้ง
ไม่รู้ว่าจะเป็นประเด็นเพื่อนชายคนใหม่

สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นเรื่องของคนสองคน

แต่ก็สุดท้ายคือพ่อปลดโซ่ออกแล้ว
แล้วก็ยอมให้ลูกสาวอยู่ที่บ้านได้เหมือนเดิม

คุณพ่อก็ต้องฟังลูกสาวหน่อยนะ
ลองดูใช้เหตุใช้ผลดูว่ามันจริงไม่จริงยังไงแบบไหนนะคะ